สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ช่วงนี้ไปอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้เองครับ
ทางด้านบุรีรำยูไนเต็ดนะครับหนึ่งเดียวตัวแทนจากไทย
หวังที่จะเก็บสามคะแนนเพื่อพลิกสถานการณ์ให้ได้
แต่สุดท้ายหาฟอร์มเก่งไม่เจอ
บุกไปแพ้ให้กับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไปแบบขาดลอยศูนย์ประตูต่อสามครับ
เกมนี้บุรีรำหวังที่จะพลิกสถานการณ์ให้ได้นะครับ
ลงเล่นเกมนี้เป็นนัดที่สามแล้วครับในกลุ่มเอฟ
เจอกับซันเฟรเช่ฮิโรชิมาเจ้าถิ่นของญี่ปุ่นในชุดสีม่วงนี่แหละครับ
ซึ่งก็เป็นเจ้าถิ่นนะครับที่ชนะได้สามต่อศูนย์ได้สองประตูจากทางด้านทาคุมะอาซาโนะนะครับสองประตู
และปิดท้ายในลูกที่สามด้วยนะครับจากโคเฮชิมิสุครับ
ก็ทำให้จบเกมนะครับซานเฟรเช่ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับ
ส่วนผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ
คู่ที่น่าสนใจที่แข่งขันจบไปแล้วครับก็เป็นเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
สุดท้ายโดนเปิดซิงโดนยิงประตูจนได้นะครับ
เป็นบีซีเทโรศาสนะบุกไปชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็แพ้ไปครับสำหรับเมืองทองในฤดูการนี้
ซึ่งจะเป็นการแพ้ครั้งแรกของฤดูการนี้ด้วยนะครับ
สำหรับเมืองทองยูเนเต็ดแต่ยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ทีมชาติไทยนั้นมีโอกาสที่จะเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียถือว่ามีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ
ซึ่งตนเองนั้นก็เตรียมที่จะเรียกนักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมนะครับ

ซึ่งก็จะมีการฝึกซ้อมกันก่อนที่จะไปเจอกับอีรักษ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ในเกม
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ด้วยนะครับ
ถ่ายทอดสดนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
สดจากสนามสุพัชลาศัยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม